ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะไปเข้าห้องน้ำที่บ้านร้าง
ในช่วงที่ทำธุระอยู่ได้กลิ่นเหม็นเขาบอกว่าคล้ายกับหนูตาย
แต่มันคละคลุ้งมากกว่านั้นเหม็นมากกว่านั้น
ทำธุระเสร็จก็เลยตัดสินใจเดินดูรอบบ้านนะคะ
ปรากฏว่าไปพบศพค่ะนอนเสียชีวิตอยู่
โดยมีรถจักรยานยนต์ทับอยู่แล้วศพ ขึ้นอืดแล้วนะ เนี่ย
นี่ทานโทษกลายเป็นว่าขี้หดตดหายเลยนะแบบนี้
แล้วซวยมากนะคะทำธุระอยู่แล้วมาเจอศพแบบนี้เนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นโทรแจ้งตำรวจพอแจ้งตำรวจเสร็จเรียบร้อย
ตำรวจมาดูนะคะตั้งไว้สองประเด็นแบบนี้ก็คือ
น่าจะเป็นอุบัติเหตุก็คือแหกโค้งบ้านหลังนี้
บริเวณโค้งพอดีนะคะแห่โค้งมาชนบ้านเสียชีวิตหรือสองค่ะ
เกิดจากอาการวูบเกี่ยวกับโรคประจำตัวแล้วรถเสียหลักมาชนกับบ้านหลังนี้
ตำรวจภูทรสัพยาได้รับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิตภายในบ้านร้างหลังหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาธ
เจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบเลยนะคะพร้อมกับแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กับตลาดบางกระเบื้องติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ
สีน้ำเงินดำทับร่างอยู่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงช่วยกันนำร่างออกมาที่หน้าบ้าน
เพื่อให้แพทย์ชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะคะผู้ชายเมื่อสักครู่นี้
สวมเสื้อสีฟ้าเป็นคนพบศพคนแรกเนี่ยนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่า
น่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันแล้วเพราะว่าขึ้นอืดมากแล้วนะคะ
จากนี้พบมือถือของผู้ตายแต่ว่าแบตเตอรี่หมด
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาไปชาร์จก่อนแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลในมือถือ
ทราบชื่อผู้ตายแล้วนะคะชื่อว่าว่าที่ร้อยตรีจิตพานุบุ่มเพชรอายุห้าสิบปี
เป็นชาวตำบลห้วยกรวดอำเภอสรรคบุรีจังหวัด ชัยนาธค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้ติดต่อญาติมาสอบปากคำและให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพ
ส่งให้แพทย์ตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งนะคะ
เจ้าหน้าที่สอบสวนผู้พบศพคนแรกเล่าว่าบ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านร้าง
ไม่มีคนอยู่อาศัยแต่ก่อนหน้านี้เขารู้จักเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
ไม่อยู่แล้วนะคะปล่อยให้บ้านทิ้งร้างนะคะ
ก่อนเกิดเหตุมาทำธุระแถวนั้นและปวดท้องพอดี
ก็เลยขอเข้าห้องน้ำนะคะพอเข้าห้องน้ำในขณะที่เข้าห้องน้ำอยู่
ได้กลิ่นเหม็นเขาบอกคล้ายกับหนูตายแต่มันอึบมากเลยนะคะ
เขาก็เลยอะทำธุระเสร็จตัดสินใจเดินตรวจสอบรอบบ้าน
จนมาพบศพก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดูนะคะ
ฟังเสียงผู้พบศพคนแรกค่ะ ก็ทีแรกอะบ้านมันตรงเนี้ยสังกะสีมันพัง ร่วงลงไปด้านล่างเลยสามแผ่น แล้วก็คุยกับเขา ก็อย่า
ไม่ได้คุยเจ้าของบ้านเขาบอกว่ามึงเมื่อไรจะทำเมื่อไรจะซ่อมสักที บอกอาทิตย์หน้าจะมาซ่อมเนี่ยมาซ่อมเมื่อวันจันทร์เนี้ยซ่อมให้เขาเสร็จเรียบร้อย แล้วผมได้กลิ่นไงผมเข้าห้องน้ำที่นี่ผมได้กลิ่น แล้วเรามาเจอเขาได้ไง

ใครเขาก็อธิษฐานว่าหนูตาย
ก็ลงลงไปดูข้างล่าง
เห็นรถเห็นรถเครื่องกับคนนอนตะแคง
ก็ยังไม่ได้สั่งไม่ได้สนใจก็ปล่อยเลย

ก็เลยมาแจ้งมาครับว่าตายแล้ว
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานไว้สองประเด็นแบบนี้นะคะ
ประเด็นแรกผู้ตายอาจไม่ชำนาญเส้นทาง
ร้างหลังนี้อยู่ต่ำกว่าพื้นถนนตั้งสองเมตรด้วย
ริมถนนช่วงนี้เป็นโค้งหักศอกพอดี

แล้วก็ประสบอุบัติเหตุพุ่งตกลงมา

ส่วนประเด็นที่สองคือผู้ตายอาจจะเกิดอาการวูบ
จากโรคประจำตัวอะไรสักอย่าง
แล้วก็เสียหลักพุ่งชนบ้านร้างจนเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะได้สอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ